ผมผมตั้งใจขโมยผมผมยืมครับยืม

ขี่รถเขาออกมาเลย เออ ครับผม
ผมไม่ได้ตั้งใจเอาหรอกครับ คือผมจะเอาของไปลงแล้วผมก็จะเอามาไว้ที่เขาครับ
บ้าแล้ว

เดินหาเลยนะ
ข้าวเยอะ เสื้อเหลืองเนี่ยนะ พี่เขามาคนเดียวอะพี่เสื้อฟ้าเขา มันน่าจะ background ให้คนเสื้อเหลืองก่อนจังหวะจะขึ้นรถอะไรเงี้ย
เพราะมันต้องสตาร์ท แต่ข้อเสียคือสตาร์ทเสียบกุญแจไว้ไง หมอผมคิดว่าไม่มีอะไร
ไปซื้อของไง วันแสกๆมันกล้ารู้ไม่ใช่คนไทยแน่
เดี๋ยวตำรวจเขาไล่กล้องครับ
ก็มันเข้าไปห้องห้อง กล้องเขาอะ เห็นแบบเหมือนกับถ่ายจากกล้องจริงๆเลย
กล่องแห่งตัว ต่อนี้นะต่อนี้
เพราะ ไฟทางนี้ไฟ เริ่มมาใส่หมวกกันน็อกมาด้วย เอ่อรถเราเอง ครับ

รถของผู้กองเขาผมคืนเขา
อ๋อแล้วคันเนี้ย ของผมเอง แล้วจะไปไหนน่ะ คันนี้ของผมเองครับ ครับผม ไปบ้านครับผม

จะไปไหน เราเอาไปไว้บ้านแล้วก็จะเอารถไปคืนเขา ครับครับ ครับครับ เดินครับเดินครับผม อ๋อก็คือเดินมาแล้วตามมามา ไง เดินมา รถใครสรุป ไปยืมรถใครมา
ชายผมให้ ลูกชาย ใครนะ แล้วลูกชาย

เขายืนอยู่กับผมเนี่ยเขาบอกพี่ขี่รถเขาออกมาเลย
เจ้าที่นั้นประมาณปว่าอยู่ในข้างหน้าโรงสาร
กลัวดิ
ทำไมที่นี้ต้องจัดวิธี